เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวถ้าพูดถึงคาวบอย
คุณผู้ชมทั้งสองท่านนึกถึงเพลงอะไร เป็นเพลงเหรอ
บอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจาก
ทำไมเขาชอบรู้อยู่เรื่อยว่าเราจะเล่นอะไร
เนี่ยพอเอาไปปุ๊บก็จบแล้ว ไม่ต้องเล่นอะไรแล้ว เล่นเลยไง คุณก็ไม่น่าจะต้องถาม
คุณถาม คุณถามดิฉันไม่ใช่เหรอ ว่าคุณนึกถึงอะไร เล่นไปเลย
ผมก็กะว่าเอออ๋อเพลงอะไรคะคุณชนะนึกไม่ออกเลย

พอเขาร้องเพลงนี้ปุ๊บผมไปไม่ถูก เพราะเราเตรียมมาเพลงเดียว จบเลยไง

คาวบอยไอ้เพื่อนยาก
ใช่แล้วค่ะ ไปดู วันหลังเตรียมมาสองเพลงเนาะ
เออกำลังเตรียมสักเพลง ไปดูคาวบอยคาวบอยที่จังหวัดสุโขทัยนะบรรยากาศเป็นยังไงไปดูครับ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

เลยนะครับใครที่สนใจก็ไปกันได้แล้วก็ในงานนี้มีการแสดงนี้ด้วยนะครับ Wild West Show นะครับเป็นการแสดงแบบเต็มรูปแบบจากนักแสดงมืออาชีพอย่างที่เห็นไปการควงปืนควงมีดการตีแส้อะไรแบบนี้ แล้วก็ภายนอกนะครับก็มีที่ให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจแบบนี้ครับแล้วก็มีร้านตัดค่ะผมสไตล์คาวบอยร้านอาหารก็มีนะครับต้องมีอยู่แล้วช่วงกลางค่ำกลางคืนนะมีร้าน
อาหารอร่อยๆให้ได้นั่งทานกันแล้วที่สำคัญมีสินค้าโอท็อปนวัดวิถีสไตล์คาวบอยให้จับจ่ายใช้สอยกันอีกด้วยนะครับ

การจัดงานในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้คนที่เขาเนี่ยมาสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่นี่นะครับ
แล้วก็งานจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก มกราคมนี้บริเวณลานหน้าสำนักงานป่าไม้อำเภอบ้านด่านลานหอยนี่แหละครับ
จังหวัดสุโขทัยไปกันได้งานนี้นะครับโอ้โหดูพี่เขาควงเชือก จัดแบบยาวๆถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้นะคุณผู้ชมนะ เท่มากอะ
โอ้โหน่าไปนะโดยเฉพาะใครที่หลงไหลความเป็นคาวบอยอะ
เพราะว่าเขาจะมีเสน่ห์แล้วก็มีเอกลักษณ์ทั้งเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย
วัฒนธรรมวิถีการละเล่นบางคนชอบเพลงใช่ไหม
ถ้าจำไม่ผิดที่นี่เราเคยอ่านข่าวไปแล้วปีที่แล้ว

จากที่นี่แหละที่อำเภอบ้านด่านลานหอยโอ้โห
ปีที่แล้วนี่จัดใหญ่มีอินเดียแดงด้วยนะ

เป่าฟงเป่าไฟพูดพูดแบบว่าฟู่เป็นไฟเลยอะ
เขาก็จะมีการโชว์แสงสีเสียงต่าง
ความสามารถพิเศษต่างด้วยใช่ไหม
ทุกวันนี้คนที่เป่าไฟฟูดนี่ฟันล่วงหมดปากแล้ว
เขาแก่ เขาแก่แล้ว

ค่ะคุณ ไปดูนะเผื่อมีงานอะไรโชว์ไฮไลท์ดี